ไปก็คิดจนมันก็ได้มาเป็นก๋วยเตี๋ยวปราบเซียน ค่ะ ตอนนี้เรามี สี่ สาขานะคะ สี่สาขาแล้ว ประมาณเกือบเกือบสองปีนี่เปิดไปสี่สาขาแล้วแสดงว่าความนิยมดีมากเลยสิ สาขา ลูกค้าได้กิน
แล้วลูกค้าบอกว่าอร่อย แค่นี้เขาหายเหนื่อยแล้วก็เขาดีใจมากครับ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ทุกท่าน หลังจากที่เราชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องได้ออกเดินทางค้นหาที่มา และเรื่องราวของเมนูเส้นและร้านเส้นมามากกว่า สี่ร้อย
และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ เรายังคงจะพาคุณผู้ชมนะคะ ออกเดินทางกันต่อ เพื่อร่วมเรียนรู้สัมผัสและเข้าใจ เพื่อทำให้ทุกๆคำมีความหมาย ผ่านเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศ ไปกับรายการ

การันตีเลยว่าเรื่องราวตำนานน่ารู้เมนูเส้นน่าทาน
และเนื้อหาที่สนุกจะไม่มีลดลงอย่างแน่นอน
และการออนทัวร์เพื่อค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติในประเทศไทย
กับนักเล่าเส้นสุดหล่อของเราก็พร้อมแล้วค่ะ
มาออกสตาร์ทไปด้วยกันเลย

สิบเก้า นะครับ สวัสดีปีใหม่แฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์

คุณผู้ชมก็ได้พบกับผมนวริสเฟื่องอารมณ์ทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับผม
ปีนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับประสบการณ์ในการทานเมนูเส้นใหม่ๆมากมายนะครับ
ทั้งร้านใหม่เมนูใหม่ความสนุกมากขึ้นน่าทานมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปค้นหาเรื่องราวและที่มาของเมนูเส้นนานาชาติในประเทศไทยครับผม
ผมว่าอย่ารอช้าเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบไปค้นหาเรื่องราวและที่มาของเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยพร้อมกันดีกว่าครับ
เมนูเส้นนานาชาติที่เราจะไปสืบสาวราวเส้นกันเป็นร้านแรกของปีนี้
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบไทยที่เปิดมานานกว่าสามสิบเอ็ดปีค่ะ
และตำนานก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้าแรกในซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด ที่มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเผ็ดจัดจ้านถึงใจ
บอกเลยว่าเลเวลความเผ็ดของก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบไทยๆร้านนี้มีที่มา
พร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันที่ร้านสิริบูลกันเลยค่ะ

สวัสดีครับพี่บูลนะฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำโค้งปราบเซียน
พูดถึงฉายาก่อนฉายานี่เกิดขึ้นได้ยังไง
ของน้องแนนนั่นแหละตั้งว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยที่สุดในโลก
เขาเขียนใส่จานมาให้เลย ครับ ครับผม มาทาน พี่แนนพี่ผมเหรอมาทานแล้วบอกว่าร้านนี้อร่อยที่สุดในโลก
ครับมาทานบ่อยเพื่อก่อนมาบ่อย
นี่เราตั้งขึ้นมาให้ลูกค้าจำร้าน
ครับผม เป็นชื่อก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ.
ไม่รู้แต่จะรสจัดเผ็ดกับต้มยำเท่าตัว เท่าตัว เผ็ดกับต้มยำเท่าตัว
ในวัตถุดิบของเราเนี่ย มีพริกนี่คือพริกอะไรครับ ครับผมมีพริก
พริกหัวเดือ หัวเดือเป็นพริกประเภทไหนเพชร ประเภท

เป็นพริกแห้งเลยเหรอ พริกแห้งแล้วเรามาทำอะไร มาคั่วมาใส่ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เผ็ดกับพริกขี้หนูแค่ไหน ก็คล้ายคล้ายก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจะเผ็ด
เผ็ดหอมไม่ใช่เผ็ดคิ้ว อ๋อมันจะหอมกว่าหอมกว่าพริกขี้หนู
พริกหัวเรือเป็นตัวการความเผ็ดระดับปราบเซียนที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ตำบลหัวเรือ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งเจ้าของตำนานพริกพันหัวเรือนี้คือพ่อสิงห์ชูกลิ่น
ที่ได้นำพริกพันธุ์พื้นเมืองมาปลูกในตำบลหัวเรือแห่งนี้
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราคาพริกเกิดตกต่ำ
สิงห์ในฐานะผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นนะคะจึงได้จัดประกวดพริกขึ้น
ปรากฏว่าพริกพื้นเมืองจากตำบลหัวเรือแห่งนี้นี่แหละค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
จึงได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่าพริกพันหัวเรือ
และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้
พริกพันหัวเรือนะคะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับพริกขี้หนูค่ะ
ซึ่งจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์
ส่วนความเผ็ดนั้นนะคะก็ไม่เบาเลยแหละค่ะ
หรือสารให้ความเผ็ดที่อยู่ในพริกออกมาเป็นหน่วยสโควิน
ซึ่งเจ้าพริกหัวเรือตัวนี้นะคะมีความเผ็ดอยู่ที่ราวๆ
แสนถึงสองแสนสองหมื่นห้าพันสโควิล
เลยทีเดียวมีน่าล่ะต้มยำของร้านพี่บูลเนี่ย

น้ำซุปใส่อะไรบ้างน้ำซุปใส่อะไรบ้าง หมดแล้วเฮ้ย

เพิ่งมาหมดแล้วเหรอ หมดแล้วถ้ามากลางวันมีกระดูกซุปกระดูกหมูให้ อ๋อ
ถ้ามากลางวันจะมีกระดูกหมูให้แต่ตอนนี้หมดแล้วนะ

อ่ามีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาหลากหลายชนิดนะ
มีลูกชิ้นกุ้ง เกี้ยวกรอบ อร่อยเกี้ยวกรอบ

บะหมี่ต้มยำปราบเซียนน้ำหนึ่งที่

ตั้งแต่ลูกชิ้นต่างก็รับมาจากเจ้าดัง

ก็ใช้กระดูกหมูอย่างดีจากห้าง

ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยก็อยู่ที่ความใส่ใจ

สุดยอดจริงๆเลย

แค่ภาพนี้ก็น่าจะเผ็ดมากนะพี่นะ

ลองดูสิ ไม่เผ็ดมากนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่รสชาติจัดจริงๆครบรสครบ เครื่อง แบบอย่างหนักแน่นเลยครบรส

โอ้โหไม่ว่ากินมาสำนักไหนก็ตามโดนสำนักนี้เข้าไปนี่ตลบ
อันนี้ปราบเซียนปราบเซียนใส่พริกกี่ช้อน ช้อนอย่างนี้เหรอช้อนอย่างนี้เหรอ เต็มเต็มเลย แล้วถ้าเกิดว่าธรรมดาล่ะ ไม่แปลกใจทำไมถึงเผ็ดขนาดนี้นะ น้ำซุปเนี่ย ช้อนเต็ม ๆครับผม เต็มๆ ธรรมดาแค่ปลายช้อน
กว่าจะได้มาเข้มข้นรสชาติดีแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างพี่
เน้นกระดูกไม่ใช้ชูรสกระดูกวันหนึ่งถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์
จะขายดีกระดูกมันหกสิบโล หกสิบกิโลใช้กระดูก
ส่วนไหน ใช้สันคอตามข้อต่างๆ นอกจากใส่กระดูกใส่อะไรอีก สันคอพวกสันคอ ครับผม
ใส่หัวไชเท้ามะระน้ำตาลกรวด มะระ กันเลี่ยน หัวไชเท้ามะระ ใส่มะระไปด้วยเหรอใส่มะระทำไม อ๋อเพราะเราใส่กระดูกเยอะเนี่ยมันก็ทำ

ก็ขายบะหมี่ป๊อกป๊อกนั่นแหละ แล้วเข็นอยู่กี่ปี ครับผม เข็นถึง
พศสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนี่โอ้โหก็เข็นกันอยู่สิบสี่ปีเหมือนกันนะแล้วกว่าจะมาเป็นต้ม
คิดขึ้นมาเองว่าต้มยำทำแบบไหนไม่รู้เรื่องหรอก
ไปกินทุกร้านที่เขากินมา

ก็คิดจนมันก็ได้มาเป็นก๋วยเตี๋ยวปราบเซียน
ใช้เวลาอยู่นานมากกว่าจะได้สูตรที่แบบว่าลูกค้าพอใจ

เมื่อวานนี้ เมื่อเจ็ด

เขียนไว้ตรงนี้แล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยว่าอร่อยที่สุดในโลก ครับผม
นั่นก็เป็นที่มา ของฉายา ที่มา ฉายา
นี่เป็นซอยบุญอุปถัมภ์
มาจากลาดพร้าว สี่สิบแปด ก็เข้าได้
เข้ามาเก็บสุดซอย เกือบสุดซอยเลยอยู่ซ้ายมือ

ขายทีละสองสามร้อยชามต่อวันนี่การันตีความอร่อยแน่นอนนะครับผม
สำหรับแฟนรายการคนไหนที่ดูรายการจบแล้ว
จะไปตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบไทยกันที่ร้านสิริบูรณ์
แค่บอกว่ามาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์

ดื่มให้ชื่นใจแบบฟรีๆกันไปเลยนะคะ
ช่วงหน้าไปเรียนรู้เรื่องราวของลักษา
เมนูเส้นต้นตำรับและยอดนิยมจากประเทศสิงคโปร์
ตอนนี้ไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาออนทัวร์กันต่อค่ะ